มากันที่อีกหนึ่งเรื่องราวฮือฮากันบ้างนะคะ
อันนี้หูฮือฮามาก

มันจะหือหาอะไรขนาดนั้น

เดี๋ยวฉันจะพาไปดูดอกบัวยักษ์
รับน้ำหนักคนได้ถึงแปดสิบกิโลกรัม
คุณชนะยืนสบาย
ไปดูกันนะคะบัวที่ว่าเนี่ยเป็นบัวสายพันธุ์วิคตอเรียใบใหญ่ค่ะ
ปลูกไว้จำนวนมากเลยอยู่ในสระน้ำขนาดใหญ่สำหรับเลี้ยงปลา
บนเนื้อที่กว่าเจ็ดไร่เห็นไหม

อยู่ในกลางทุ่งนาในหมู่บ้านป่าขาตำบลหัวโง้มอำเภอพานจังหวัดเชียงรายนะคะ
พื้นที่แห่งนี้มีชื่อว่าสวนฟ้าใสวิคตอเรีย
นี่มีใบบัวขนาดใหญ่ด้วย
โดยการขุดสระน้ำขนาดใหญ่รวมไปถึงนำบัวไปปลูก
เป็นฝีมือของนายวีรศักดิ์มหิตอายุสี่สิบสี่ปีค่ะ
ได้มีการค้นพบดอกบัวพันวิคตอเรียเมื่อเก้าปีก่อน
ก็เลยหันกลับไปทำการเพาะปลูกอย่างจริงจังบนที่ดินของตัวเอง

สามารถขายได้ทั้งต้นพันธุ์และเมล็ดเลยนะคะ
โดยต้นพันธุ์มีราคาสูงถึงต้นละห้าร้อยบาทเลย
ส่วนเมล็ดราคาเมล็ดละห้าบาท
แล้วก็เมื่อบัวโตขึ้นเรื่อยจนแตกออกไปแต่ต้น
แบบหลายใบอย่างนี้ก็สามารถแยกขายได้

ว่ามันสามารถรับน้ำหนักของคนได้จริงนะ
ถูกต้องคือดูแลบัวได้ประมาณสี่สิบห้าวัน
บัวก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยแล้วก็ขยายกว้างขึ้นไปเรื่อยนะคะ
ประมาณหนึ่งงานเขาบอกแบบนี้
งานละประมาณสิบสองถึงสิบห้าใบ
คือเขาจะแตกออกไปเรื่อยนะคะ
อย่างที่บอกมันแปลกคือผ่านไปประมาณหกเดือน
บัวก็จะค่อยอ่อนตัวลงค่ะ

กนะคือเขาจะสามารถรับน้ำหนักคนได้

เขาก็จะอ่อนตัวลงก็คือจะไม่สามารถรับน้ำหนักคนได้แล้ว
ทางเจ้าของก็เลยเปิดสถานที่แห่งนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยว
ให้คนเข้าชมแล้วก็ได้สัมผัสกันด้วยนะคะ
โดยก็จะทำเป็นไม้อัดวงกลมน้ำหนักเกือบสิบกิโลกรัม
วางไว้บนใบบัวเพื่อที่ให้คนสามารถขึ้นไปนั่ง

รับน้ำหนักได้น่าจะมากถึงหนึ่งร้อยกิโลกรัมนะคะ
แต่ว่าที่ผ่านมาเคยมากที่สุดก็คือแปดสิบสี่กิโลกรัมนั่นเอง
แต่คุณผู้ชมที่จะไปเที่ยวก็ไม่ต้องกังวล
เพราะว่าที่นี่เขามีมาตรการในการรักษาความปลอดภัยอย่างดีเลยนะคะ
แล้วก็ภายในสวนก็จะมีร้านอาหารที่นั่งพักเอาไว้รับรองด้วยนะคะ
ใครสนใจจะไปนะคะเสียค่าเข้าชมในการพัฒนาพื้นที่
เพียงแค่ยี่สิบบาทต่อคนเท่านั้นค่ะ

เป็นค่าพัฒนาพื้นที่ของเขานะคะ
บาทเอง ยี่สิบบาทนะคะนี่ เอาเสือผืนหมอนใบไปด้วยนะนอนบนใบบัวนั่น
คุณค่ะแค่นั่งถ่ายก็ยังลำบากเลยค่ะคุณ

คุณกล้าไหมคุณกล้าไปยืนคนเดียวไหม
ก็เขาบอกว่าสามารถรับน้ำหนักได้เนี่ย
ที่เคยบันทึกเอาไว้แปดสิบสี่กิโลกรัม
ก็จะได้ถึงร้อยกิโลกรัม

คุณก็อาจจะมีความเสี่ยงสูง
ที่ว่าจะเป็นคนทำลายสถิติคนต่อไป

ใช่ไหมโอเคผมอยู่ได้เองจริง